คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้โหดจริงนะคะเพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนวันนี้นี่เองค่ะ
ที่ย่านแจ้งวัฒนะนะคะเป็นซอยแจ้งวัฒนะหกเขตหลักสี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องพักชั้นเก้าผู้ชายคนนึงเนี่ยไปก่อเหตุยิงแม่ยาย
ยิงเมียยิงลูกเลี้ยงนี่ตายไปสองศพนะคะครับ
ตำรวจไปถึงนี่แทบช็อกเลยค่ะตำรวจสอนอทุ่งสองห้องไปเจอที่สภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือศพเด็กชายวัยเก้าขวบนะคะถูกยิงด้วยอาวุธปืน
มีเด็กชายวัยเจ็ดขวบอีกคนนึงโดนยิงเหมือนกันอาการสาหัสส่งโรงพยาบาลแล้ว
ในห้องน้ำเป็นศพหญิงวัยห้าสิบเก้าปีถูกยิงเสียชีวิต
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเบอร์สี่สิบสี่
ก่อเหตุในห้องพักชั้นเก้าเสร็จตัวเองเดินลงมาข้างล่างแล้วไปยิงตัวตายที่สาราทางเข้าคอนโดค่ะ
เดินขึ้นไปในอาคาร นี่สวมเสื้อวินมาเลยใส่หมวกด้วย ท่าทีก็ดูปกติมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยนะคะ

แต่นี่คือตอนที่เขาเดินขึ้นไปบนห้องที่ชั้นเก้าแล้ว

ทุ่มสองนาทีเขาเดินออกมาจากห้องค่ะ
คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นะ

ก็ดูไม่ได้รีบร้อนอะไรอะค่ะ

อันนี้ไม่รู้นี่แกว่งเหมือนยืดเส้นยืดสายหรือเปล่า

ทีมข่าวได้ข้อมูลพฤติการมาแบบนี้นะคะ

แต่เมื่อเดือนก่อนฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง

หนึ่งไปหานางโสภาจันโสดาวัยหกสิบปี
แม่ยายที่นั่งขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาด

เอาปืนยิงใส่หัวแม่ยายหนึ่งนัด

ขี่รถกลับมาที่คอนโดระยะทางหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็ขึ้นไป
ยิงเด็กชายธนกฤษวัยเจ็ดปียิงเด็กชายกริตภาษณ์วัยเก้าขวบ
แล้วก็ยิงนางสาวทวีวัยห้าสิบเก้าปีเสียชีวิต
ก่อเหตุห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
นายสมชายคนนี้ก็หนีลงไปที่สารทางเข้าหน้าคอนโดแล้วก็ยิงตัวเองตายตรงนั้นค่ะ
สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะก็คิดว่านายสมชายน่าจะเครียดทั้งปัญหาหนี้สินด้วย
ที่เมียบอกเลิกด้วยซึ่งก่อนเกิดเหตุนายสมชายคนนี้
เคยขู่ว่าจะฆ่ายกครัวมาแล้วค่ะ และคดีนี้คือพอผู้ก่อเหตุตายเนี่ย
มันไม่มีมันไม่มีผู้ต้องหาแล้วไงคะคดีก็ถูกจำหน่ายไปแปลว่าเด็กก็ตายฟรี
อีกคนนึงก็ตายฟรีเหมือนกันและอีกสองคนที่เจ็บสาหัสนี่ยังไม่รู้ว่ายังไงเลย